คือคิดว่างูบางทีมันอันตรายกับเราเพราะอะไรรู้ไหมคุณเรื่องนี้จิ๊บนะ
เรื่องต่อไปอันตรายอยากฝากเตือนเลยคือมีเจ้าของเล้าไก่แทบจะตาบอด
เพราะว่าโดนงูเห่าพ่นพิษใส่ตาดูดิฉันคิดเรื่องอะไร
คิดความอันตราย เออเนี่ยอยากจะฝากเตือนกัน
มากันที่บ้านเลขที่ ห้าสิบเจ็ด หมู่ เจ็ด ตำบลหนองตาดนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
อะมาพบกับนี่ค่ะนางสาวสำลีนันคำอายุหกสิบสองปี
เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นเจ้าของเล้าไก่แห่งนี้
แล้วเธอเพิ่งผ่านใช้คำว่านาทีชีวิตนะเฉียดตาบอดมาแล้วอะคุณ
เนื่องจากว่าเผชิญหน้ากับงูเห่าตัวใหญ่ในระยะประชันชิดเลย
เธอเล่าว่าช่วงประมาณบ่ายโมงนะกลางวันนะ
บ่ายโมงได้ยินเสียงไก่ร้องลั่นเหลา

เคยโอ้ยร้องกันสนุกจังเลยสนุกจังเลย

ก็ได้ยินจากในเล้าก็เป็นเสียงประมาณอย่างนี้แหละ

ไม่ได้ไปแล้วแต่มันไม่ได้ยิน
แต่ที่ไก่เล้านี้ร้องเอะอะโวยวายเลยนะ
เหมือนเจอกับตัวอะไรเข้าแล้วมันทำให้ไก่ตกใจ
เธอก็เลยลงไปดูไก่ในเล้าของเธอ

ก้มเงยหาว่าเอ๊ะไก่เป็นอะไรหาต้นต่อ
เธอได้ยินเสียงขู่ฟ่อฟ่อ
พอเงยหน้าขึ้นมาดูเนี่ยคุณ
งูเห่าอะแผ่แม่เบี้ยขู่อยู่ต่อหน้าต่อตาเธอเลย
ตกใจมากรีบหนีแต่ยังไงรู้ไหมคะยังไงครับ

งูพ่นพิษใส่ที่ตาขวาของงู

นับว่าโชคดีมากต้องใช้คำว่าโชคดีมากที่มีคนมาเจอ

ลักษณะที่เธอกำลังก้มเงยคือมันไม่ไม่เห็นงูมาก่อนไง
ก็เลยทำให้แบบเจอกันอย่างนี้ตกใจ
แล้วเนี่ยค่ะชาวบ้านเขาก็โทรแจ้งกู้ภัยมา
พาคุณยายไปส่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนนะคะ
อยู่ที่หนองตาดนี่แหละเพื่อทำการรักษาดวงตา
ต้องบอกว่าโชคดีมากที่ดวงตาข้างขวาของคุณยายไม่บอด
แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เห็นชัดเหมือนปกติ
ก็ต้องใช้เวลาในการพักฟื้นรักษาตัวอีกสักพักค่ะ
ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าจะกลับมาเห็นได้
แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาเพราะว่างูเห่าพิษมันร้ายแรง
อันนี้ฝากเตือนจริงนะเป็นภัยและอันตรายมาก
ดีนะรักษาทันตาไม่บอดอะ

ไม่ใช่ถ้าบอดก็จัวใบสามเลย